แล้วตอนนี้มีผู้ปกครองไปแจ้งความเพิ่มเติมอีกนะ
โดนอะไรบ้างอะลูกเด็กยังเล็กอยู่เลยโดนเอานมราดหัวบ้าง
แล้วบังคับให้หยุดร้องโดยการนั่งทับ

แล้วเด็กอะเด็กบางคนยังแบบเล็กมากเป็นหลักเดือนยังไม่ถึงขวบด้วยซ้ำ

แล้วเขาบอกเด็กเป็นสิบเลยเป็นลำไส้อักเสบนะ
ใช่แล้วบางคนหน้าก็ช้ำช้ำโดยที่ไม่รู้สาเหตุมันเกิดอะไรขึ้น
เด็กบางคนร้องไห้พูดไม่ฟังแต่เด็กเขายังเล็ก

วิธีการลงโทษเหรอนั่งทับเด็กเทนมราดหัว
แล้วไม่รู้ว่าโดนทำร้ายอะไรตานี่บวมช้ำเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ผู้ปกครองของเด็กก็ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจค่ะ
ผู้ปกครองของเด็กรายนึงเนี่ยนะเขาบอกว่าตอนแรกนะ
เอ๊ะทำไมลูกไม่ยอมไปโรงเรียน

แต่มีครั้งนึงที่ถ่ายรูปเอาไว้ลูกมีแผลที่คาง
นี่ผู้ปกครองคนนี้เนี่ยนะคะก็ถามไปที่เนอร์เซอรี่ว่าอ้าว
นี่น้องไปโดนอะไรมาทำไมน้องมีแผลที่คางแบบนี้
ทางฝั่งเนอร์เซอรี่บอกว่าอ๋อเด็กเกาน่ะ
แต่ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะเก่าคุณผู้ชมเห็นภาพขวามือใช่ไหมคะ
ที่เราวงไว้เล็บเด็กจะยาวเกา
จนมันเหมือนกับแบบเป็นเลือดจุดใต้ผิวแบบนี้เหรอ?
แล้วก็ผู้ปกครองก็ถามไปอีกทำไมถึงเกา
บอกว่าแพ้นี่หรือเปล่าแพ้หน้ากากอนามัย
ผู้ปกครองพาไปหาหมอไม่ได้แพ้คุณ
ใช่ แล้วเนี่ยมีผู้ปกครองอีกรายนึงนะคุณพ่อ
คุณพ่อบอกว่าที่ผมเลือกให้ลูกผมมาอยู่ที่นี่
ก็เห็นว่าที่นี่ปลอดภัยเออมีกล้องวงจรปิด
แต่ความปลอดภัยไม่ได้มีอยู่จริงเลย
ได้ดูหลักฐานพวกภาพถ่ายที่เจ้าหน้าที่รวบรวมมาให้เนี่ยนะ
ลูกผมโดนทับโดนทับไม่ให้ร้องไห้
ตั้งแต่ลูกผมยังไม่ถึงขวบด้วยซ้ำ
อันนี้สองรายแล้วนะคะส่วนคุณพ่ออีกคนนึง
คนนี้ยอมเปิดหน้าสู้เลยลูกมีแผลที่ข้างแก้ม
เนี่ยฮะ แล้วเล่าให้ฟังนะบอกว่าเนอร์เซอรี่เนี่ย
อ้างว่าลูกผมแพ้มาสที่บอกใช่ไหม ใช่ครับ
ผมพาลูกไปตรวจที่โรงพยาบาลหมอบอกไม่เกี่ยวกับหน้ากากอนามัยเลยพ่อ

ลูกเราเราไม่เคยตีเนอะมาก็มีเลือดข้างแก้มครับ
อ่าแล้วบอกว่าเด็กเก่าจริงจริงลูกเราไม่ได้แพ้แมส
อย่างที่เขากล่าวหา เรามีหลักฐานทั้งรูปภาพ
แล้วก็มีหลักฐานอีกรูปหนึ่งที่ยังไม่เปิดเผยนะครับจะเก็บไว้ในชั้นศาล
ที่ที่ได้รับข้อมูลมารู้สึกสองครั้ง
ถ้าตามเหตุการณ์ไทม์ไลน์ที่ผมไล่รูปไล่รูปดูเนี่ยรู้สึกว่ารูปผม

แล้วทีนี้พอกลับจากพอวันที่สามรับกลับมาตอนบ่าย
ปรากฏว่ามันมีเหมือนรอยเล็บที่คาง

โอ้โหนี่คือผู้ปกครองหลายคนเลยนะคะ
ที่จะไปแจ้งความเพิ่มเติมลูกเขาโดนแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้กลุ่มผู้ปกครองกำลังรวบรวมกันนะ

ค่ะแล้วทีนี้คนดูแลนะ
ก็ตกงานแล้วค่ะหลังจากที่สถานรับเลี้ยงเด็กถูกปิดนะ

หลังจากที่ภาพภายนอกดูดีก็จริง
แต่จริงแล้วเด็กไม่ได้รับการดูแลเลย

เที่ยงกินกับข้าวสองอย่างไม่มีผลไม้ด้วย
ไม่ได้ครบห้าหมู่ เย็นเย็นเอ่อบ่าย อ่าฮะ

แล้วก็บอกว่าจริงมีโต๊ะให้นั่งกินนะ

คนที่เลี้ยงดูเด็กแล้วออกมาแฉ

เจ้าของเนอร์เซอรี่น่ะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง

โดนจับลากเข้ามุมเลยปิดประตูขังด้วย
แล้วเอามือปิดปากอะอย่าร้องนะอย่าร้องนะ
บางทีนั่งทับเด็กทับอกทับท้องแบบนี้
ลองฟังดูหน่อยไหมคะอดีตพนักงานที่เนอร์เซอรี่นี้ค่ะ มีอารมณ์แบบคือ
ลงนะคะ มีการหงุดหงิด
มีการหงุดหงิดแสดงสีหน้าท่าทางกับพนักงานนะคะ
หรือเด็กคนนั้นไม่ยอมทำกิจกรรมอะไรต่าง

มีเกิดอารมณ์ว่าจะหิ้
มัน กล้องค่ะจะลากไปมุมอับเออพูดง่ายๆมุมอับเลย
แล้วส่วนส่วนมากนะคะก็ในห้องพยาบาล
ที่ที่ทางพี่เลี้ยงได้เห็นนะคะในห้องพยาบาลจะเยอะมาก
เพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีกล้องโปรไฟล์ที่เขาบอกมาว่า
เขาดูแลดีค่าเทอมแพงนะคะแพงแพงค่อนข้างจะแพงเลย
นี่ไงที่บอกว่าดูแลดีค่าเทอมแพงแต่ท้ายที่สุดไม่ได้คุณภาพ ครับ
ต่อให้มีกล้องวงจรปิดและกล้องวงจรปิดนี่แหละก็เป็นหลักฐานแบบนี้

เพราะว่าอันนี้ก็ต่างกรรมต่างวาระนะคะที่ทำร้ายเด็กเนี่ย